แล้วพาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยครับ ค่ะ

เปิดศึกกันหน้าเวทีหมอลำ

ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลตรงหลัง

แดนเซอร์เอ่ยนักร้องเอ่ยวิ่งไปหลบกันหลังเวทีครับ

เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสามทุ่ม
นี่คืองานบวงสวงของคณะเครื่องเสียง
เตรียมจะเปิดฤดูการใหม่หลังสิ้นสุดฤดูฝนไงฮะ
หมดฝนปุ๊บหมอลำก็เขาก็ออกทำงานกันแล้วนะฮะ
มอบความสุขความบันเทิงเนี่ยภายในวัดบ้านดอนโองครับ

พระสงฆ์เอ่ยผู้นำหมู่บ้านเอ่ย
ต้องช่วยกันประกาศหยุดการแสดงก่อนเลยจ้า
เพื่อป้องกันเหตุอาจจะรุนแรงไปมากกว่านี้
ตำรวจในพื้นที่ครับต้องมาช่วยกันระงับเหตุ
และเหตุการณ์นี้สุดท้ายแล้วมีคนเจ็บนะครับ
ผู้ชายสี่คนครับที่บาดเจ็บอายุประมาณยี่สิบ
มีแผลแตกที่หัวครับมีรอยฟันด้วยของมีคม

เบื้องต้นทราบข้อมูลเพียงว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้น
ไม่ใช่คนในพื้นที่ที่เขาจัดงาน
เป็นคู่อริต่างหมู่บ้าน
แล้วมาเจอกันที่หน้าเวทีหมอลำก็เปิดศึกกันเลย
ส่วนเหตุการณ์นี้จะลงเอยอย่างไรในทางคดี
จะมีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมหรือไม่
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมทางตำรวจด้วยครับ